คุณผู้ชมครับสำหรับคนที่ชื่นชอบขนมพายสูตรฮ่องกงนะครับ
และคนไทยเป็นคนทำเป็นคนผลิตฟังให้ดีนะครับ
เงินทุนเริ่มต้นอยู่ที่ เจ็ดแสน บาท มาจนถึงวันนี้ หกสิบ สาขาทั่วประเทศครับ
แต่ยังไม่หยุดเท่านั้น เดี๋ยวจะมีอีก สี่ สาขาที่สิงคโปร์อีกด้วย
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานโดยคุณชฎารัตน์โภคธนวัฒน์ครับ
เรียกได้ว่าเป็นซิกเนเจอร์ของร้านเลยทีเดียว
แถมยังเป็นพายโฮเมสสไตล์ฮ่องกงเจ้าแรกในประเทศไทย
ซึ่งเจ้าของธุรกิจได้ลองคิดค้นสูตรทำออกมาวางขาย
ตั้งแต่สมัยเริ่มต้นทำธุรกิจใหม่
และยังคงได้รับความนิยมมาจนถึงปัจจุบันค่ะ

มาจากความชอบส่วนตัวในการทำขนมเป็นงานอดิเรก

ลองชิมพายหมูแดงขึ้นชื่อของที่นั่น
จึงเกิดไอเดียพยายามคิดค้นและพัฒนาสูตร
ทั้งไส้หมูแดงและพายให้ถูกปากคนไทย
เกิดเป็นธุรกิจร้านขนมด้วยเงินลงทุนตั้งต้น เจ็ดแสน บาท
ตั้งแต่เมื่อ เจ็ดถึงแปด ปีที่ผ่านมาค่ะ

แล้วเราก็ขยายสาขาของเราไปเรื่อย

ซื้อกระเป๋าแบรนดเนมซื้อพวกแหวนเวิร์ดหรืออะไรอย่างนี้

คือเมื่อก่อนเนี่ยพูดตรงว่าไม่เคยเรียนทำขนมมาก่อน
แต่เราจะหาข้อมูลในพวกอินเตอร์เน็ตอะไรอย่างนี้ค่ะ

แล้วหลังจากนั้นนะคะก็มีโอกาสได้ไปฮ่องกง
พอไปฮ่องกงก็ได้ไปทานพายเนี่ยค่ะ
ฮ่องกงแล้วรู้สึกว่าเอออร่อยมาก
แล้วเพื่อนที่พาไปก็บอกว่าเออเนี่ย
ควรที่จะเอามาทำขายนะอะไรอย่างนี้มันดังมาก
เราก็เลยเห็นว่าแบบพายไส้หมูแดงมันไม่ง่ายเลยอะไรอย่างนี้
เนื้อแป้งที่บางแต่ไส้ในอัดแน่น

เนื้อไก่ใช้ส่วนอกไก่และทำสดใหม่ทุกวัน
ทำให้ลูกค้าชื่นชอบพายของที่นี่
ขยายสาขาไปทั้งหมด หกสิบ สาขาทั่วประเทศ
เพิ่งเปิดสาขาแรกที่ประเทศสิงคโปร์

ได้รับกระแสตอบรับดีจากชาวสิงคโปร์
จึงมีแผนว่าจะขยายสาขาในประเทศสิงคโปร์เพิ่ม
อีก สี่ สาขาภายในปีนี้ค่ะ
คือตอนแรกเลยออนก็เริ่มจากขยายด้วยกำลังทรัพย์ของเราเอง
ก็คือเราอาจจะค่อยขยายจากหนึ่ง สอง สาม สาขาไปเรื่อย
แล้วหลังจากนั้นเราก็ขายเป็นแฟนชายค่ะ
แฟนชายทำให้เราขยายได้เร็วขึ้นแล้วก็โตเร็วขึ้นค่ะ
หมายถึงว่าถ้าเป็นลูกค้าต่างชาติ

คนสิงคโปร์เคยมาขอซื้อแฟนชายมาขอเป็น partner อะไรอย่างนี้ค่ะ
ของเราแต่ตอนนี้ที่เราไปเปิดที่สิงคโปร์ก็คือเราเป็นเจ้าของเองค่ะ

หรือใครชอบทานไส้หวานก็มีพายไส้เผือก
ที่ขายดิบขายดีมากเช่นกันค่ะ
โดยภายทุกชิ้นจะขายอยู่ที่ราคา สามสิบถึงสามสิบสอง บาท

มีไซส์เล็กไซส์กลางแล้วก็ไซส์ใหญ่นะคะ
ซึ่งเจ้าของร้านบอกว่าออกแบบแพ็คเกจจิ้งมา
ให้มีสีหวานน่ารักออกแนวพาสเทลแบบนี้
จะได้ให้ความรู้สึกว่าเราได้ส่งมอบของขวัญ
และของฝากที่ดีให้กับผู้รับค่ะ

เพื่อให้ความรู้กับผู้ที่สนใจทำธุรกิจแบบเฟรนไชส์
โดยได้รับการสนับสนุนจากทางธนาคารกรุงเทพ
คือจริงแบงค์กรุงเทพทำเยอะนะคะ
อย่างเช่นเนี่ยค่ะเดี๋ยววันที่ ปลายอาทิตย์เนี่ย

ขายเป็นบูธแบบเหมือนให้ความรู้เกี่ยวกับการขายแฟนชาย

ก็คือใช้บริการของแบงค์กรุงเทพทั้งหมด

อย่างขนมพายสับปะรดสไตล์ไต้หวัน

เพราะมองว่าประเทศไทยมีสับปะรดมาก

โดยใช้ชื่อที่แสดงถึงความเป็นไทย
ให้คนนิยมซื้อเป็นของฝากกันค่ะ

ในการผลิตขนมที่มีคุณภาพและรสชาติอร่อย
เป็นหัวใจสำคัญที่ทำให้ธุรกิจขนมพายโฮมเมดนี้
ประสบความสำเร็จได้ค่ะ ชดารัตน์ โภคธนวัฒน์ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน